ตอนนี้เขาบอกว่าคนเราเดี๋ยวนี้เหมือนข้าวไม่ค่อยชอบกินกันแล้วชอบกินดราม่ากัน
คือเดี๋ยวนี้อะไรนิดหน่อยมันเป็นดราม่าง่ายมากเป็นคำ เปรียบเปรยนะคะ จ้ะ
ล่าสุดดราม่าแม่ค้าสวมฮิยาบขายโจ๊กหมู
คือส่วนใหญ่คนที่สวมฮียาฟก็คือคนที่เป็นมุสลิมหรือว่านับถือศาสนาอิสลามใช่ไหมคะ
แล้วเราก็จะเป็นที่รู้กันว่าส่วนใหญ่คนที่นับถือไม่ใช่ส่วนใหญ่สิ
คนนับถือศาสนาอิสลามเนี่ยเขาไม่กินหมู
ทุกคนก็เลยมองว่าเอ้า ตกลงแม่ค้านับถือศาสนาอะไร
คลุมฮียาฟแต่ขายโจ๊กหมูอันนี้งง
มันก็เลยเกิดเป็นประเด็นถกเถียงกันเนี่ยที่ภูเก็ตช่วงปีใหม่เจอโจ๊กร้านจ๊ะแวะซื้อซะหน่อย
แต่งงมาก คนก็เข้ามาคอมเมนต์กันแบบถล่มทลายเลยนะคะ
มีคนเข้ามาชี้แจงให้แทนแม่ค้าเพราะคิดว่าแม่ค้าคงจะยังไม่เห็นหรอก
เขาก็ทำมาค้าขายอะเออคือคนเข้ามาชี้แจงบอกว่าขอชี้แจงหน่อยนะคะ
บางคนบางคนเขาบอกว่ามุมกล้องหรือเปล่าแม่ค้าแกมายืนตรงนี้พอดีไหมหรือยังไง
คนที่เป็นลูกค้าเขาบอกว่าขอชี้แจงนะคะจริงแผงตรงนี้เนี่ยขายโจ๊กตอนเช้า
ซึ่งคนขายเป็นผู้ชายส่วนกะกะก็คือแม่ค้าที่สวมฮียาฟคนนี้ค่ะ
แกมาขายนักเรียนตอนเย็นเพราะขายหน้าโรงเรียนเลย
ใช้พื้นที่เดียวกันแล้วไม่ได้เก็บป้ายออกแกตั้งขายแค่น้ำ
ของแกจริงเนี่ยคือโต๊ะสีฟ้าด้านขวาค่ะแกเพิ่งมาขายลูกชิ้นทอดเทอมนี้
เราอยู่ใกล้ใกล้แกค่ะแกไม่ได้ขายหมู
แล้วก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์แล้วว่าใครที่ไปด่าเขาเนี่ยช่วยมาอ่านเม้นต์นี้ด้วย
ทีนี้คนที่เขาโพสต์ภาพก็เลยเข้ามาตอบคอมเมนต์บอกว่าดีแล้วครับที่มาบอก
ผมและคนอื่นจะได้ไม่เข้าใจผิดคิดว่าแกขายโจ๊กเห็นติดป้ายใหญ่ขนาดนั้น
เพราะเราเองก็เป็นผู้บริโภคอีกอย่างทางร้านจะได้แก้ไข
เพื่อนผมเป็นมุสลิมบอกยังไม่กล้าซื้อเลยก็แนะนำเพื่อให้ทางร้านได้แก้ไข
จริงแล้วการแนะนำเพื่อให้ร้านได้แก้ไขเป็นสิ่งที่ดี
แต่การถล่มคอมเมนต์ด่าหรือการไปด่าหรือการไปว่าเขาโดยที่ยังไม่รู้ข้อเท็จจริง
นี่ถ้ากะเห็นกะฟ้องได้นะคะบอกไว้ตรงนี้
ล่าสุดรู้ยังกฎหมายเรื่องใหม่ที่เขาบอกว่าถ้าคุณนินทาใครในไลน์อะ
แล้วเขามีหลักฐานแคปเขาฟ้องได้นะฟ้องหมินประมาทได้นะ
แค่นินทาในไลน์ย้ำนะคะแค่คุณนินทาในไลน์นี่คือเขาฟ้องคุณหมินประมาทได้
เพราะถือว่าเอาข้อมูลของเขาไปพูดไม่ความแบบไม่เป็นจริงถือเป็นการแบบดูหมินเขา
ถ้าเขาได้หลักฐานแชทไลน์นั้นหลุดไปนะเขาฟ้องได้
แล้วก็เวลาคุณโพสต์เนี่ยไม่ว่าคุณจะโพสต์แบบโพสต์ประจานโพสต์ทวงหนี้
เป็นชู้เมียน้อยต่อให้คุณเป็นเมียหลวงคุณโพสต์เมียน้อย
หรือคุณโพสต์ชื่อจริงนามสกุลจริงโพสต์เบอร์โทรศัพท์ที่อยู่บ้าน
คุณโดนฟ้องได้หมดทุกอย่างเลยนะคะฝากไว้ตรงนี้
คอมมงคอมเมนต์ด้วยนะคะ ฝากเอาไว้ค่ะ มีกฎหมายคุ้มครอง
ก็จริงๆอย่าคอมเมนต์ด่าเราแรงนะคะเดี๋ยวเราฟ้อง ล้อเล่นนะคะ
เออแต่เขาได้เขาฟ้องได้จริงๆค่ะ อืม โอ้ ตกลงน้องกะไม่ได้ขายหมูนะ
ขายน้ำ ขายน้ำเอ๊ะจริงๆอ๋อแต่ภาพอะเนาะมันเห็น
คือมันเป็นสองกะไงคะมันเป็นสองกะเพราะมันเป็นแผง
พื้นที่ตรงเดียวกัน เช้าอะเออ ขายตลาดเช้าก็ตลาด
ขายโจ๊กหมู แต่พอขายเข้าไปอย่างเงี้ยมันอาจจะเห็นโต๊ะข้างหน้าแล้วไปเห็นโต๊ะข้างหลัง
เขาไม่ได้ถอดป้ายออกเพราะบางทีมันก็ยุ่งยากไงคนเอามาหากิน
ถอดหรอกเพราะว่าคนที่มาขายต่อคนหมูเขาก็ไม่มาเสียเวลาไป
หรือจริงเขาคงคิดว่าคุณมาเดินดูที่แผงคุณก็จะรู้เองว่าฉันขายอะไร
ไม่แต่เห็นแต่งตัวขนาดนี้คงไม่ขายหมูเป็นไปไม่ได้ไงมันไม่มีใครทำหรอก
ก็เป็นประเด็นแหละว่าขายเหรอเพราะว่าน้องแต่งอย่างนี้
แต่ก็ไม่ต้องดราม่ากับเขาขนาดนั้นไม่ต้องไปด่าเขา

บอกเขาดีๆ ไม่ต้องด่านะคะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา